ช่วงนี้มีความเคลื่อนไหวของธนาคารกลางหลายประเทศเหมือนกันนะคะ
ซึ่งตลาดหุ้นเองก็ยังคงรอรับอยู่ว่า
จะมีเงินทุนไหลเข้ามาหรือว่าจะมีการลงทุนเปลี่ยนแปลงผันผวนอย่างไร
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องมาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ
แล้วก็ตลาดทุนกันกับครอบครัวบัวหลวงของเราค่ะ
วันนี้สองท่านนะคะคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
แล้วก็คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
แล้วก็หน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอัปเดตการลงทุนเมื่อวานเองเนี่ย
ตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวแคบนะครับบวกเล็กน้อยนะครับโดยที่ ไม่มีปัจจัยอะไรใหม่เข้ามา
ครับปริมาณการซื้อขายก็ลดลงบ้าง จากที่เคยร้อนแรง หกเจ็ดหมื่นล้านต่อวัน ลดลงบ้าง

ใช่ก็ร้อนแรงก็ตลาดเองก็อยู่ในภาวะที่ตอนนี้เขาเรียกว่า

ก็ถือว่าออกมาดีนะครับทั้งตลาดโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับ
อยู่ประมาณสักสองแสนล้านบวกนะครับ
ก็ปรับเพิ่มขึ้นจากปีเดียวกันนะครับ

สบายใจก็คิดว่าที่เราลงทุนไปตลาดหุ้นมันปรับเพิ่มขึ้นมา
โอเคกำไรปรับเพิ่มขึ้นด้วย

แต่ว่าก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากกว่าคาด
เพราะงั้นเนี่ยก็คือเหมือนราคาตลาดก็พอจะรับรู้ไปแล้ว
ใช่นะครับก็ตอนนี้มีสองเรื่องที่คนพูดกันเยอะมาก

เรื่องแรกก็คือในส่วนของตัวตลาดที่ขึ้นมาตรง หนึ่งพันห้าร้อย

เนี่ยเราจะอยู่บนดอยหรือเปล่า

เรื่องที่สองเนี่ยเอ๊ะในแง่ของตัวเงินปันผลของตลาดทุนเนี่ย

อ่าก็ช่วงนี้ถ้าพูดง่ายว่างบออกแล้ว

กำลีกำไรแสดงออกมาแล้วไตรมาส๒

มีผลกำไรก็ต้องแบ่งปันผู้ถือหุ้น

ก็คือว่าคนซื้อในช่วงนี้เนี่ย

คือเขาประกาศประกาศปิดสมุดผู้ถือหุ้น

นะครับก็คือใครใครถือหุ้นในวันนี้

อ่าถ้ามาซื้อใหม่ไม่ได้ปันผลนะ

ฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนท่านใดก็ตามที่
สมมุติว่ามองว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย
ประกาศเงินปันผลออกมาแล้ว
คำนวณแล้วอัตราเงินปันผลน่าสนใจ

แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าพอขึ้นเครื่องหมายปั๊บ
อีกวันหนึ่งบริษัทส่งเงินเงินปันผลเข้าบัญชีเราเลย

ก็ต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณสักสี่สัปดาห์

บริษัทก็จะประกาศว่าเอ๊ะเงินปันผลเนี่ยนะครับ
เมื่อดูแล้วผู้ถือหุ้นท่านใดนะครับมีรายชื่อ

ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ถือหุ้น

นั้นก็เราก็ไปดูเราก็จะทราบว่า

บริษัทจะจ่ายเงินเข้าบัญชีผู้ถือหุ้นหรือท่านเนี่ยวันไหน

โดยเฉลี่ยแล้วบ้านเราเป็นไงครับในเรื่องของเงินปันผล

ก็ถ้าดูสำหรับตลาดโดยรวมนะ

บางบริษัทอาจจะให้เงินปันผลเนี่ยสูงถึงปีหนึ่ง

ถ้าเทียบกับเงินฝากนี่ตอนนี้จุดห้ามั่ง
แบบแรงเลยก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์เต็มที่
แต่ในรูปของเงินปันผลบางบริษัทได้ถึงห้า

แล้วตอนนี้เนี่ยคือถ้าสนใจจะซื้อหุ้นเพื่อรับเงินปันผล

ถูกต้องถูกต้องนะครับแล้วก็วิธีการคำนวณง่าย

บริษัทเนี่ยประกาศจ่ายเงินปันผลรอบนี้เป็นรอบหกเดือน
รอบสามเดือนหรือรอบสิบสองเดือน
อย่างแรกเลยนะครับต้องต้องเข้าใจก่อนนะครับ
พอเราได้มาแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าสมมุติว่าอย่างกลางปีเนี่ยโดยส่วนใหญ่
บริษัทจะจ่ายออกมาบนผลประกอบการหกเดือน
ไม่ได้สิบสองเดือนนะครับไม่ได้จ่ายทั้งปี
ก็ครึ่งหนึ่ง ครึ่ง อ่านะครับแล้วเราก็มาเทียบกับราคาหุ้นปัจจุบันที่เราจะซื้อ
เราก็จะทราบว่าเงินปันผลตอนนี้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ต่อปี ต่อปีเราก็คูณสองเข้าไปง่ายๆนะครับง่ายๆ
คือคูณสองไปเราก็จะได้ออกมาเป็นเงินปันผล
อัตราผลตอบแทนต่อปี
แล้วหลักการในการเลือกหุ้นที่จะเอาหุ้นบางคนบอกว่า
เพราะหุ้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยผลตอบแทนมันได้อยู่สองอย่าง
หนึ่งก็คือเงินปันผลที่เราว่ากันเนี่ยนะครับ
มีกำไรกำไรจ่ายปันผลแบ่งปันกัน

สองอย่าง ในรูปเป็นเงินไง สองอย่าง
แล้วถ้าสมมุติว่าจะเลือกหุ้นที่ปันผลพี่นิดครับ
ช่วงนี้เองหลายบริษัทงบออกมา
แล้วก็จะมีประกาศจ่ายปันผล
อย่างแรกเลยนะครับแน่นอนต้องเป็นบริษัทที่
เรารู้จักก่อนเอาใกล้ตัว เอาใกล้ตัว

กำลีกำไรของเขาลองย้อนกลับไปดูซิ

สำหรับบริษัทที่เราจะเข้าไปซื้อ

กำไรอย่างน้อยๆก็ ทรงตัว อ่าทรงตัวถึงดีขึ้น อ่า อัตราเงินปันผลเป็นไงครับ ต้องทรงตัว อ่า นะครับ ครับอัตราเงินปันผลเองเนี่ยก็จะมีความแตกต่าง
ถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่ใหญ่ขนาดไหน

สัก ห้าหมื่นล้านขึ้นไป

สภาพคล่องดีซื้อขายได้ทุกวัน

พวกนี้เนี่ยอัตราเงินผลเนี่ย
ได้ในระดับประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์

ถือว่าสูงแล้ว นะครับแต่ถ้าเป็นบริษัทขนาดเล็ก นะครับขนาดเล็กเนี่ยมูลค่าตลาดเนี่ยอาจจะต่ำกว่า หมื่นล้านลงมา
อันนี้เนี่ยมีเรื่องของสภาพคล่องการซื้อขาย
เงินปันผลที่เราคาดการณ์อัตราเงินปันผลควรจะได้ประมาณสัก หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่ว่าท่านเลือกลงทุนบริษัทแบบไหน
สำคัญก็คือช่วงนี้ช่วงช้อปปิ้งสำหรับคนที่ชอบเงินปันผล
ก็กลับไปดูสักนิดหนึ่งว่าบริษัทที่ท่านลงทุนบริษัทขนาดใหญ่ขนาดเล็ก
แล้วก็ประวัติการจ่ายเงินปันผลเป็นอย่างไร
นะครับก็จะทำให้ท่านได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าการลงทุน
นะครับขอบคุณคุณมิ้งครับแล้วก็กลับไปที่สถานีขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณคุณชัยพรกับคุณเสริมศักดิ์นะคะก็มีคำแนะนำดีๆแบบนี้มาบอก